คุณผู้ชมค่ะมาที่ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ข่าวของคุณแม่อ้ำพัชราภานอกจากจะโชว์บิกินี่ล้านลาแล้วนะคะคุณผู้ชม
ให้หนุ่มเนี่ยใจโอ้ยเต้นกันนะคะมีเรื่องข่าวหนุ่มมาบอกกันด้วยค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยเขาเมาส์มอยกันนะว่ากิ๊กกักกับไฮโซจิมมี่นะคะ
เตชะอุบลหรือเปล่าแต่ล่าสุดของล่าสุดคุณผู้ชม
ไม่รู้ยังไงนะคะแหล่งข่าวมามอยแบบอัปเดตให้ฟังค่ะ
ว่าทั้งคู่นั้นเฟสห่างออกกันแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นแม่อ้ำของเรานะคะที่ไม่ค่อยไปสูงสิงกับพ่อหนุ่มจิมมี่เท่าไหร่ค่ะ
หลังจากที่เคยสนิทสนมดูแลกันมาสักพักใหญ่นะคะ
เดี๋ยวเราไปเทศนาหัวใจของคุณอ้ำกันดีกว่านะครับ
น้องสาวคนสนิทอย่างปุ๊กลุ๊กกันค่ะ
ค่ะของหนูเป็นคนที่แบบว่า คือ happy อยู่กับเพื่อนแต่ก็แบบเฮ้ยช่วงนี้แบบ อะไรอย่างเงี้ยก็จะนิดนึงแต่ว่าก็มีความสุขกับชีวิตค่ะมีคนมาจีบพี่อ้ำ

น้องทุกคนเลือกหนักมากสแกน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
ทริปนี้เลยนะ ซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ในความเป็นแม่นะจ๊ะ แต่ละท่าแต่ละลีลาแต่ละชุดนะคะ เด็ดดวง สมกับดีกรีเซ็กซี่ตัวแม่จริงๆคุณผู้ชมค่ะ หลายๆคนได้เห็นภาพกันแล้วนะคะ ก็มีคุณนงคุณหนิงปณิตานี่เนาะไปด้วย นะคะ แล้วก็แซ่บกันยกแก๊งเลยค่ะ บิกินี่เนี่ยงัดมาทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดใช่คุณผู้ชม ค่ะ ค่ะ คือสวยมากสวยจริงๆ นี่คุณผู้ชม บอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่อายุขึ้นหลักสี่ที่สวย ที่สุดตั้งแต่ที่ฉันเคยเห็นมาเลย เออ ว่าแล้วก็ ค่ะ เอวเป็นเอวสะโพกเป็น สะโพกป๊าด คุณผู้ชม
สิ่งที่เรากินออกไปเมื่อกี้ หมดเยอะละสิเมื่อกี้ไม่ทันแล้วอะเดี๋ยวเริ่มใหม่พรุ่งนี้แล้วกันได้ไหม